หลังมีกระแสข่าวออกมาหนาหูเลยค่ะว่าใบเตยอาสยามนะคะ
จะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมค่ะซึ่งล่าสุดนะคะ
เธอก็ออกมายอมรับเลยนะคะว่าเกิดการลังเลค่ะ
แล้วก็อยากจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ช่วงปลายปีนี้วงการบันเทิงมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงคนดังนะคะ
ยกย้ายสังกัดกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
รวมถึงลูกทุ่งสาวสั้นเสมอหูใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยาม
ที่มีข่าวแววออกมานะคะว่าอีกไม่นานสัญญากับค่ายดังย่านลาดพร้าวนั้นจะสิ้นสุดลง
และมีแววมาว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญาค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าสัญญากำลังจะหมดจริงและเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ผู้ใหญ่ทางค่ายก็เพิ่งจะเรียกไปคุยกันซึ่งเธอก็ยังไม่ตัดสินใจค่ะ
แต่ยอมรับเลยนะคะว่าอยากจะผันตัวเองมาเป็นอิสระค่ะเพราะว่าอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ทั้งนี้นะคะยังกังวลว่าหากตัดสินใจไม่ต่อสัญญาอาจจะโดนกระแสดราม่าเช่นเดียวกับดาราสาวคนอื่นๆ
พร้อมยอมรับเลยนะคะว่าหลังมีกระแสข่าวออกไปนั้นก็มีค่ายต่างๆติดต่อเข้ามา
ซึ่งคงจะได้ข้อสรุปเร็วนี้ค่ะ
ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต
เข้าใจว่าธรรมดาที่เราอยู่ค่ายมานาน
เราก็แค่อยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ลองเจอกับค่ายอะไรใหม่อะไรอย่างนี้
ค่ะเพราะว่าตอนนี้พอมีข่าวไปเนี่ยก็มีแบบค่ายอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะมา
มาใช่โทรมาแบบว่าเฮ้ย อะไรอย่างนี้ว่าเฮ้ยจะต่อหรือไม่ต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เตรียมตั้งรับแล้วเพราะว่าเห็นจากแบบพี่หลายคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย
เราก็ตกใจนะว่ามันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องคิดให้มากที่สุดอะ